ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยนะคะ
ก็มีการต่อสายถึงเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟที่อิสราเอลด้วย
ว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไง
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมตามเวลาท้องถิ่นของไทยเนี่ยนะคะ
ทางด้านนางสาวพันนภาจันทรารมเอกอัครราชทูตไทย
ประจำกรุงเทอวีฟที่อิสราเอลเนี่ย

บอกว่าตอนนี้ยังมีการสู้รบกันอยู่ในเขตฉนวนกาซ่า
แต่ไม่ใช่พื้นที่ที่แรงงานไทยถูกจับเป็นตัวประกันนะ
แล้วย้ำด้วยค่ะบอกว่าแรงงานไทยเนี่ย
ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของกลุ่มติดอาวุธ
ส่วนแรงงานที่ถูก จับเป็นตัว ประกันก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ ตรง ไหนแล้วนะครับ แล้วก็ต้อง
เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่ถูกยึดครอง
ต้องรอให้ทางการอิสราเอลเข้าเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ
อุปสรรคมันคือเรื่องข้อมูลไง
มูลที่ยังไม่มีใครยืนยันได้แน่ชัดว่า
ริงๆแล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงกันแน่นะคะ ตอนนี้สถานการณ์ในอิสราเอลเนี่ยยังเป็นตามที่ที่ท่านรองนายกแจ้งนะคะก็คือยังมีการสู้รบอยู่ในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะในเขต ริมฉนวนกาซานะคะ ตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายอิสราเอล
ยายามยึดคืนพื้นที่นะคะ ก็เพิ่งเพิ่งยึดคืนได้มาแค่สองส่วน แต่ยังไม่ใช่ในส่วนที่เราได้รับรายรายงานว่า
แรงงานไทย ถูกจับตัวประกันอยู่นะคะ
แรงงานไทยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่ที่ที่ทางฝ่ายฮามาสเนี่ยจะทำร้ายนะคะ
เพียงแต่ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็เลยถูกจับเป็นตัวประกันค่ะ แล้วก็ขอเรียนย้ำนะคะว่าไม่ไม่ได้มีแต่แค่แรงงานไทยนะคะแม้กระทั่งคนอิสราเอลเองเนี่ยก็ยังถูกจับเป็นตัวประกันด้วยเช่นกันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรายชื่อผู้ที่ ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกจับกุมเป็นตัวประกันเอาแบบนี้อย่า อ่า

ค่ะก็มีนายวิมานวงจำปาอันนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนายกรัชกรพุทธศรได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นายมาโนธศรีทองอันนี้อาการค่อนข้างหนักนะคะ
แล้วก็นายสมมาแซ่จ๊ะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รอให้ทหารเข้าช่วยเหลือเนี่ยมีอีกสามคน
คือนายอธิวัฒน์พวงศรีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นายชาตรีชาศรีโดนยิงที่ขา
แล้วก็นายธีรพรถาวงกลางได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไม่ทราบชื่อได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยอีกหนึ่งคนนะคะ
นี่คือบรรดาคนที่บาดเจ็บนะคุณผู้ชม
ส่วนแรงงานที่ถูกจับกลุ่มตัวเป็นตัวประกันจาก สิบเอ็ด คนเนี่ยเราทราบชื่อมา แปด คนครับ
คนแรกคือนายพงธรคนที่สองคือนายอนุชาอ่างแก้ว
คนที่สามนายคมกริจชมบัวคนที่สี่นายเกียรติศักดิ์พาธี
คนที่ห้านายมณีจิราชาติ คนที่หกนายณัฐพรอ่อนแก้ว
คนที่เจ็ดนางสาวสะสิวรรณพันคล้อง และคนที่แปดนายบุญถมพันคล้อง
คุณผู้ชมทั้งสิบเอ็ดคนที่เป็นตัวประกันแล้วเราทราบชื่ออยู่แปดคนเนี่ย
เอาใจช่วยขอให้พวกเขาปลอดภัยและกลับสู่บ้านเกิดได้โดยเร็วนะครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้นะทางนายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาเนี่ย ครับ
ก็ได้พูดก่อนจะขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกนะคะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีมีเดินทางไปที่ฮ่องกง
ไปที่ทำเนียบผู้บริหารสูงสุดฮ่องกง
แล้วก็พบปะหารือกับภาคธุรกิจของฮ่องกง
ทีนี้ก่อนจะออกเดินทางอะค่ะนายกบอกว่าตอนนี้นะ
แผนการอพยพคนไทยในอิสราเอลเนี่ยมีความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รอสัญญาณว่าเมื่อไหร่ล่ะทางฝั่งอิสราเอลเนี่ย
เขาเปิดน่านฟ้าพร้อมจะบินไปรับทันที
แล้วก็พร้อมจะเอาเครื่องออกได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
มันจะเปิดจากก้นฮะใช่ก้นมันจะเป็นประตูลงไป
ประตูลงไปเสร็จปั๊บเนี่ยในนั้นเนี่ยนะครับได้เป็นร้อยคนฮะ
ใช่นี่ไงยอดคือ สี่ร้อยยี่สิบสาม คนสามารถจุคนได้
แล้วตอนประมาณเกือบบ่ายโมงเนี่ยนะคะ
นายกเศรษฐาก็มีการโพสต์ลงในโซเชียลด้วยค่ะ
บอกว่าทันทีที่ถึงฮ่องกงได้รับรายงานเพิ่ม
อิสราเอลว่ามีคนไทยเสียชีวิตสองคน
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วก็กำชับด้วยนะคะ
ให้รายงานเรื่องนี้กับนายกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือให้เบอร์ส่วนตัวเลยมีอะไรนะโทรตรงหาผมติดต่อตรงหาผมได้เลย
อันนี้คือความห่วงใยของนายกรัฐมนตรีนะคะ